คุณผู้ชมครับปัญหาวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
ล่าสุดเจ้าอาวาสวัดครับได้มอบอำนาจให้กับทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ
รักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะให้ช่วยแก้ปัญหาข้อพิพาทครับ
โดยจะใช้มาตรการจากเบาไปหานักในการทวงคืนวัดนะครับ
โดยทางเจ้าวาดวัดบางคลานนะฮะวัดหิรัญญารามนะครับ
อยู่ที่โพทะเลที่พิจิตรครับพร้อมด้วยทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ
รักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับมีทางรักษาการผู้บังคับการ
ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบตัวแทนปปท มีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
หารือกันครับแก้ไขปัญหาข้อพิพาทวัดบางคลาน
เจ้าวาดเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาครับเดือดร้อนมากเข้าวัดไม่ได้นะฮะ
จำเป็นต้องมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจปปปให้ช่วยแก้ไขปัญหา
เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบจริงจังเพราะว่ามวลชนที่ยึดวัดเนี่ย
จะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ฮะคือพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยรีบปิดประตูครับ
แล้วก็มีการยิงหนังสติ๊กใส่โอ้โหเนี่ยก็สร้างความหวาดระแวงนะครับเป็นอย่างมาก ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาครับซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานลงพื้นที่จากนั้นไม่นานวัดก็โดนกลุ่มมวลชน บุกเข้าไปยึดครองเช่นเดิมก็อยากให้เจ้าหน้า
ที่รัฐนั้นแก้ปัญหาจริงจังโดยเชื่อว่าทางสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
และอีกหลายคนนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงทางท่านเจ้าอาวาสวัดบางคลานครับ
สามารถที่จะไปแก้ปัญหาให้อัตมาได้
คือที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาคิดว่า
เจ้าหน้าที่ของรัฐบางส่วนไม่ ไม่

เหมือนก็ทำอะไรแบบรูปหน้ากับจมูก

ตั้งแต่วันที่หกเมษาเป็นต้นมาเนี่ย
บุกรุกเข้าครอบครองวัด อยู่ในวัดทำมาหากินก็อยู่ในวัดนอนก็อยู่ในวัด
ขณะที่ทางตำรวจนะครับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติครับ
ท่านบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ
ซึ่งทางหลวงพ่อนั้นอยากจะจัดการปัญหาให้จบสิ้นครับ
จะใช้โมเดลเดียวกันกับโมเดลเดียวกันกับปัญหาที่วัด
ห้วยด้วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะโดยมีการตั้งตำรวจปปป.
ตำรวจท้องที่ในอำเภอเจ้าหน้าที่ปปทไปบริหารจัดการวัด
แต่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์วัดนะครับจะเริ่มมาตรการเบาไปหาหนัก
โดยจะเปิดให้คู่ขัดแย้งครับเจรจาหาข้อสรุปกันก่อน
หากไม่สำเร็จต้องใช้กฎหมายโดยไม่รู้สึกหนักใจนะครับ
เพราะหากการแก้ปัญหาไม่สำเร็จแสดงถึงความอ่อนแอของข้าราชการนั้น
ซึ่งหากมวลชนรายใดไม่เห็นด้วยเนี่ยแน่นอนครับ
ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะไปฟังเสียงทางตำรวจครับ

อยากจะให้ เรื่องทั้งหลายเนี่ยมันจบด้วยบนโต๊ะในการเจรจา แต่ถ้าการเจรจาไม่ประสบสำเร็จเนี่ยก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับถ้ามีการต่อต้านมันก็ต้องว่าไปเรื่องของการ
ดำเนินคดี คือสวก็เป็นเป็นบุคคลคนหนึ่งตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ก็เป็นประชา
ชนคนหนึ่งนะ ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับถ้าเราเข้าไปเนี่ยท่านก็ต้องรับฟังเรา นะครับในในเมื่อเรามีสิทธิ์ ได้รับมอบอำนาจมาท่านสวก็ต้องให้
กียรติเราและรับฟังเรา แต่ถ้าท่านไม่ให้เกียรติเนี่ย เราก็ต้องให้บังคับใช้กฎหมายกับท่านสวเหมือน
ขณะที่ทางคุณอัจฉริยะนะครับยืนยันบอกว่าเจ้าอาวาส
รูปปัจจุบันเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้าน
ที่จังหวัดพิจิตรมากเช่นกันไม่ใช่มีแต่คนไม่เห็นด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องการจะแจ้งเอาผิดเจ้าหน้าที่บังคับคดีทางทนายความ
จะเป็นคนดำเนินการอยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยการเจรจานะฮะ
นี่เป็นคืบหน้าล่าสุดนะครับปัญหาวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรนะครับ